มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน

ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่คุณบูซาร้องได้นะครับ

นั่นก็คือเพลงรอวันเธอว่าง
นะครับจากคุณรังศรีเสริชัยนั่นเองนะครับ
เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณรังศรีเสริชัยนะครับ
เจ้าของโซโลแกนนะครับลูกทุ่งเสียงกำมะหยี่นะครับ
เพลงนี้แต่งโดยครูการการุณวงศ์นะครับ
แล้วก็ดนตรีโดยคุณอเนกรุ่งเรือง
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสี่เพลงสี่เพลงค่ะ
มีสี่หมื่นบาทแล้วฮะเราลุกคืบหน้ากันไปเลยนะครับ
เพื่อเอาใจนะครับญาติโยมจากมินบุรีทั้งหมด
ที่มานั่งเฝ้านั่งรอมาถึงเพลงที่ห้านะฮะ
ครึ่งทางแล้วแต่ยอดเงินไม่ครึ่งทางครับ

ถ้าพร้อมสมาธิคุณพร้อม
อินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ

สำหรับคุณ มูซานะครับ หล่อจริง

ไม่รู้จริงว่าเพลงอะไร

ก็คือเลิกที่จะเล่นแล้วเปิดตัวช่วยมาเจอข้ามเพลงนี้

คุณรับเงินรางวัลของเพลงเมื่อกี้

หมื่นหรือหกหมื่นหรือสี่หมื่น

ถ้าเล่นเกินกว่าห้าสิบครับที่จะได้

เล่นครับ

บอกเลยว่าร้องไม่ได้เลยไม่รู้จักเพลงนี้เลย
ตั้งแต่ทำรายการมามีสองคน
บอกแล้วว่าการแข่งขันของเรานะครับตัวช่วยของเราแล้วก็เกมต่างเราตั้งขึ้นมา
เพื่ออยากจะให้ทุกคนได้เงินล้านจริง

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ ใช้แน่นอนครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับ

อีซูซูแผ่นไหนครับ

สอง

ก็คือ

คุณมูซาจะใช้ตัวช่วยเพิ่มอีกไหมครับ
ใช้

ภาวนาว่าให้เป็นตัวช่วยที่ต้องการ

หมายเลขห้าตัวช่วยของคุณมูซาก็คือ
เพลงนี้ไปเลย หัวใจจะวายโอ้ อย่างที่ผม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

ตัวช่วยของเราแผ่นนี้คือข้ามเพลงนี้ไปเลยหมายความว่าไม่ว่าคุณจะร้องเพลงอะไรอยู่กำลังจะ
เพลงอะไรเปิดมาคุณข้ามเพลงที่คุณกำลังจะร้องไปเลย
หมายความว่าคุณมูซานะครับไม่ต้องร้องเพลงที่ห้านะครับ

และตอนนี้นะครับคุณมูซานะครับก็ได้ผ่านมรสุมชีวิตนะครับ

นะฮะกลับมายืนพังงาดบนเวทีแห่งนี้ได้อีกครั้งนะครับ

ผ่านไปแล้วห้าเพลงจะก้าวเข้าสู่เพลงที่หก

หมื่นบาทแต่เดี๋ยวก่อน แต่เดี๋ยวก่อน

โทรมาตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะเวลาของเราหมดซะแล้ว

ก็อยากจะให้คุณมูซาได้พักหัวจิตหัวใจนะฮะ

กลับไปหาเพลงที่เราคิดว่าหลงลืมไป
ใหม่นะฮะทวนเอาใหม่เอาให้ได้ให้หมดทุกเพลง
คนที่ดีใจนี่ไม่ใช่คนนี้น่าจะเป็นคนนู้น

ก็มาคอยดูนะครับว่าคุณมูซานะครับ

วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดี
ก็เตรียมสะสมแต้มไว้ลุ้นรับรางวัลกันต่อไป

เป๊กจะมาบอกบุญนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ในวันที่เก้าที่สิบที่สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดเมษายน

รายการร้องได้ให้ล้านชวนคุณผู้ชมมาร้องได้ให้บุญกันนะคะ
มาสนุกสนานนะครับกับเหล่าศิลปินดาราทั้งสิบสองท่านนะครับ
มาลุ้นมาเชียร์ให้เหล่าศิลปินดาราเขาร้องได้และร้องถูกนะครับ
แล้วก็สะสมเงินรางวัลไปทำบุญนะครับ
มอบให้กับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปธรรมครับ
สามารถร่วมบุญในครั้งนี้กับพวกเราได้ด้วยนะคะ
ก็ติดตามข่าวสารของเราได้นะครับในร้องได้ให้ล้านแฟนเพจกัน

นอกจากจะติดตามข่าวสารแล้วยังเข้าไปดูนะคะ
มุกที่เราไม่ได้ออกทีวีนะคะ
ยังมีสนุกอีกเยอะเลยนะคะ
ที่จะไปอยู่ในแฟนเพจของเรานะคะ
ใช่แล้วนะครับก็กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านใหม่
ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาห้าโมงเย็นนะครับ
วันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

เป็นรายการ ที่มีแต่เพลงลูกทุ่ง
ทีนี้เนี่ยแขกจะลำบากอีกที่ออกไปทางสุพรรณนะ

ขึ้นซ้ายลงขวารับของชำรวยกับญาติผู้ตายได้
นะครับ

ใส่เสื้อสีน้ำเงินหมายความว่าจะมาเอาเงิน

กระเป๋ามุกมันเป็นมุกคำว่ากัน

อันนี้ก็กัน

โอ๊ย น้องโฟมเชิญยิ้ม